ดูต่อกันที่เรื่องน่าปวดหัวกันบ้างดีกว่านะคะ
หลังจากที่เจวิปล่อยของมานะคะ
วงเมาส์เนี่ยตีปีกันพึบเลย
เจวิแฉแหลกแยกวิพาเขาบอกว่ามีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง

เรื่องเยอะปัญหาแยะเป็นครอบครัวซุปตาด้วยนะคะ

ทีมงานเนี่ยต้องยกหูโทรเคลียร์กับผู้ปกครองก็ไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรให้มันดีขึ้น
สื่อก็ระอาคนจ้างก็เอือเหมือนกันก็รอดูวันไหนถึงคราวขาลง
ว่าอย่างนี้นะคะคลื่นลูกใหม่เนี่ยโดดเด้งมาก็เยอะเหมือนกันนะอย่าให้ถึงวันนั้นเลยก่อนที่จะ รู้สึกตัวนะคะและพอเราปล่อยเรื่องเด็ดของเจวินี่ลง YouTube เท่านั้นแหละคุณชาวเน็ตแห่เดากันดุเดือดมากเลยนี่เราคัดมาเฉพาะที่พอจะออกอากาศได้นะ บางคนบอกว่าดูปุ๊บรู้เลยอะว่าบ้านไหนนะคะบางคน ก็ทายเป็นนายๆบอกเอ๊ะน่าจะเป็นครอบครัวจุดๆหรือเอืม ค่ะ คุณเออ ปล่านะคะ อะ งานนี้ เราสองสาวขอไม่ เออ ค่ะ คุณ
ต่อแล้วกันนะให้คุณผู้ชมเข้าไปส่องไปสืบกันเองต่อแล้วกันจ้าแล้วก็จะรู้ว่าแซ่บลึก
เออนะคะไอ้ช่วงข่าวเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกนะแต่ว่าไงคะเข้าไปอ่านคอมเมนต์เนี่ย
มันแซ่บมันซีดยิ่งกว่าคุณผู้ชมค่ะนะจ๊ะแต่บางคนเม้นต์ก็แบบว่ารุนแรงเกินไป
อันนี้ก็ขอแบบว่าเซ็นเซอร์ไว้นิดนึงแล้วกัน นะคะถ้าเกิดว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ
อย่าให้ถึงวันที่คุณต้องขาลงเลยปรับอะไรได้เปลี่ยนอะไรได้ก็ทำให้มันเป็นสิ่งที่ดีขึ้นดีกว่านะคะ
แฟนคลับเขาก็เยอะแยะเลย ค่ะ เขาชอบแบบคนแบบ friendly friendly แบบเนี้ยเนาะ คุณผู้ชม